สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนั้น
ก็มีโอกาสการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
และมีโอกาสการเกิดฝนเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นการใช้ชีวิตในระยะนี้โดยเฉพาะการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษ
ปัจจัยหลักนั้นยังคงอยู่ในเรื่องของกระแสลม
ที่พัดปกกลุ่มเมืองในของเราอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็คือกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนจะแรงเป็นพิเศษในช่วงเย็น
สามารถให้จะหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
มหาสมุทรอินเดียพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยจะแรงเป็นพิเศษในช่วงเย็น

ในช่วงค่ำคืนนี้ก็จะถูกการกันตัวกลายเป็นฝนฟ้าขนองตกขึ้นมา

ยังมีกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
เอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน
และแน่นอนจุดไหนที่มีการก่อตัวของกระแสลมสองทิศทางที่มาปะทะกัน
หรือว่าพัดสอบกันก็สามารถให้จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
นี่คือภาพรวมปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศ
รวมถึงเรื่องของฝนที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะครับ
ต่อจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไร
เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะมีโอกาสตกหลังจากนี้เป็นต้นไป

สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ภาคตะวันออกจังหวัดระยองจันทบุรีจังหวัดตราด
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็เน้นในบริเวณฝั่งอันดามัน
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
แน่นอนครับฝนเหล่านี้ตกหนักตกต่อเนื่องกันมาติดต่อกันหลายวันนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องย้ำเตือนก็คือเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่าง

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นน้ำฝนเหล่านี้ถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่จะมาช่วยบรรเทาสถานการณ์ภัยแรง
เมืองของเราต้องเผชิญกันอย่างหนักหน่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบข้อมูลปริมาณน้ำที่เทลงมาในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
โดยเฉพาะเขื่อนพบว่าหลายพื้นที่ครับมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าตอนนี้เองทางสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ
มีการรายงานนะครับว่า น้ำที่ใช้การได้รวมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
รวมถึงภาคใต้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นจากวานนี้
โดยปริมาณน้ำในสามเขื่อนหลักก็ได้แก่
เขื่อนกิวคอหมาจังหวัดลำปางมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ
ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น

และจากการคาดการณ์ปริมาณฝนในช่วงตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงวันที่เก้ามิถุนายนนี้
ก็ยังพบว่าฝนตกเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางน่านเพชรบูรณ์
ส่วนภาคอีสานส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณตอนบนนะครับ
จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมภาคตะวันออก
ยังคงเน้นในจุดเดิมนะครับจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราด
ส่วนภาคใต้ก็คือบริเวณจังหวัดนราธิวาสพื้นที่เหล่านี้เอง
บางจุดฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันนะครับและฝนที่ตกลงมาก็ตกหนักซะด้วย
ยังไงใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงต้องฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการเพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมาได้นะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศรวมไปถึงข้อมูลน้ำที่จะใช้เป็นประโยชน์สำหรับใครที่จะต้องทำการเกษตร
รวมไปถึงใช้ในการป้องกันภัยทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ